หลังจากทานอาหารเสร็จแล้ว เราก็เดินทางไปที่งานที่พี่หนูจะเล่น แต่พี่หนูก็บอกว่าอ่างทองมีทุ่งทานตะวันด้วยนะครับ ผมนี่ถึงกับงง
เลยทีเดียว มันจะเป็นไปได้ยังไง เคยเห็นแต่ที่สระบุรี เห็นบอกว่าเป็นแห่งแรกของ
จังหวัดอ่างทอง ผมพร้อมแล้ว พาไปดูให้เห็นกับตาหน่อยครับ

ของเทศบาลตำบลลำมะสักครับ ความโดดเด่นก็คือ ก็ความโดดเด่นที่นี่ก็คือเดิมทีเนี่ยตรงเนี้ยนะครับมันจะรกนะครับริมคลองเนี่ยมันจะรก
โดยท่านนายกประสิทธิ์ปกป้องเนี่ยนะครับแล้วก็ท่านปลัดรณชัยเนี่ยก็ ก็เล็งเห็นมีความคิดว่า ครับ
ถ้าตรงนี้เนี่ยมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมาล่ะ อืม
ก็คิดกันไปต่างๆนานาสรุปแล้วก็คือประชุมเรียบร้อยแล้ว
เห็นพ้องต้องกันว่าควรจะเป็นน่าจะเป็นทานตะวัน

เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยนะฮะถนนถนนมันกว้างเออ
แล้วริมคลองเนี่ยถ้าเกิด คนขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ย อืม
ถ้าเห็นเป็นทุ่ง อ่าเหลืองอร่ามเนี่ยน่าจะน่าจะ work แวะถ่าย
คิดว่าน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ในจังหวัดอ่างทองได้เลย เรียกว่าเป็น ก็เนี่ยเขาก็เห็นป้ายโชว์อยู่นะ
ว่าทุ่งทานตะวัน แห่งแรกของ อ่างทองทองทอง แห่งแรกของจังหวัดอ่างทองครับสุดยอดไปเลยและทีมงานที่อยู่ข้างหลังนี่ คืออะไรครับ สวัสดีครับอะท่านปลัดเชิญอยู่ตรงกลางเลยครับ ท่านปลัดครับ เชิญถือไมค์เลยครับแนะนำตัวเองเลยครับ นี่ฮะต้อง ท่านปลัดรณชัยท่านปลัด เทศบาลเจ้าหน้าที่ครับ ครับผม นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า ครับ
ผมรณชัยเสือวงศ์ปลัดเทศบาลตำบลลมสักครับ ค่ะ พรณภาช
ภูพานนะคะ ประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลลำมะสักค่ะ
ไม่ได้คุยแบบนี้นี่ สวัสดีค่ะ สมใจศรีประไมนะคะ
หัวหน้าฝ่ายวิ เอ่อ หัวหน้าฝ่ายอำนวยการค่ะ หลังกล้องไม่เห็นเป็นแบบนี้นี่ อ่าฮะอ่าฮะเดี๋ยวให้ท่านปลัดพูดนิดนึงครับว่า เรียบร้อยผิด ปกติใช่ไหมคะ
ความตั้งใจอยากให้ที่นี่เป็นอย่างไรครับ
ก็ต้องการให้ภูมิทัศน์ที่เกิดความสวยงาม
และก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนนะครับ
ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอ่างทองนะครับผม
เป็นการพัฒนาด้วยจากที่รกร้าง
ให้กลายเป็นมีประโยชน์ซะ ครับผมครับ
เพื่อจะได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยคนมาปุ๊บ
อ่างทองจะได้ดูแบบมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่

นอกจากวัดเด่นๆ คือมีวัดอะไรบ้างนะครับอ่างทอง
ก็มีวัดชโยนะครับ วัดม่วง

วัดชโยก็ มีหลวงพ่อ โต หลวงพ่อ โต

คุณอินทับประมูล มีพระนอ

พอดีวันนี้ไม่มีเวลาพาไปเลย

ก็ขอบคุณมากเดี๋ยวเราจะจัดงานตรงไหนครับ
เดี๋ยวเลยจากนี่ไปสักไม่กี่กิโลครับ

เดี๋ยวเซลฟี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปงานเตรียมตัว

เราเล่นตลกจะต้อง check sound อะไรเราหนูเชิญยิ้ม ครับ
ก็ต้องมีมั่งอะนิดนึง ถึงโป๊ะ อย่างเงี้ย แฮ่ แฮ่โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่สถานจัดงานเรียบร้อยใช่ไหมครับ

นี่คือข้างหน้านี่เป็นคลองอะไรนะครับ

จริงแล้วต้องบอกต้องให้คนนี้เลยเพราะคนนี้เป็น อ่า

ลูกชาย เชิญแนะนำคุณพ่อเลยครับ อันนี้เป็นคุณพ่อแนะนำคุณพ่อเลย ก็วันนี้นะครับ

วันนี้พี่หนูเขามาเล่นคอนเสิร์ตที่นี่นะ
วันนี้ผมกับคุณพ่อก็ให้การต้อนรับนะครับ
ต้อนรับพี่บ๊วยพี่หนูแล้วก็ ทุกคนจุดประสงค์ใน การจัดงาน
วันนี้คือ วันนี้เป็นวันลอยกระทง

นะครับคุณพ่อก็เลยเอ่อสืบสานประเพณี ไทยสืบสานประเพณี

คุณพ่อพูดนิดนึงครับทำไมถึงเลือกพี่หนูครับ

ก็วันนี้เป็นงานประเพณีลอยกระทงของเทศบาลตำบล
มศักดิ์ซึ่งจัดกันตลอดเรื่อยมานะครับ สิบกว่าปี ครับ
นะฮะ แล้วก็เป็นการที่ มีการแข่งขันเรือยาวเจ็ดฝีพายชายหญิง ครับ
ตามชุมชนของเราเพื่อ เชื่อมความสัมพันธไมตรี ให้ดีต่อกันนะครับ อืม อืม
แล้วก็เป็นการ เอ่อเรียกว่าลอย อะไรสิ่งที่ไม่ดีออกไปให้

ก็จะจัดขึ้นที่นี่นะครับ เดี๋ยวคืนนี้รับรองสนุกแน่นอนใช่ไหมครับ

ต้อง check sound ไง เพ ราะว่าเรามีคอนเสิร์ตcheck sound เลยใช่ไหมครับ
เรามีเกี่ยวกับเรื่อง sound ดนตรีเห็นพูดตั้งแต่ทุ่ง ทานตะวันแล้ว
ขอบคุณทุกคนนะ ครับ เดี๋ยว เจอกัน ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เชิญครับคุณบ๊วยครับ คุณเชษฐวุฒิผมนะดูการ ทำงาน โอ้ย
โอ้โหเรียกชื่อจริงด้วยลุยสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้น้องโจมือมิกเซอร์

แฮ่ ล้อเล่น

สี่ห้าหมื่น ลดราคาแล้วครับ ลดราคา เมื่อก่อนหก จริงเหรอสวัสดีครับนี่คือรายการตามติดชีวิตลูก ทุ่ง ครับ
อยากจะตุยท้องพี่ผู้บริหาร อาสยาม ซะเหลือเกิน นี่ไงก็ผมก็
ก็เริ่มต้นจากเราจะไม่ต้องใช้
อะลองดูพี่ลองดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เราก็เริ่มจากเราดูดูความเรียบร้อยของเครื่องเสียงที่จะต่อลาย ครับครับ

มิกเซอร์ตัวนี้ก็คือเป็นแผงควบคุมวง อืม
อยากจะให้ใครดังอยากให้ใครเบาตรงนี้
Balance sound balance sound ดนตรีนะครับ

นะครับ ถ้าฟังไม่เป็นผมไม่จ้างครับ

เขาเป็นศิลปินเก่าเหมือนกันคนนี้

เป็นศิลปินเก่าแล้วเขาก็มีความรู้ทางด้านดนตรีอยู่แล้ว

มันดีได้ยังไงก็คือทำสามารถทำเพลงให้มันออกมาเพราะได้
ไม่มีอะไรฟังโดดจนเกินไปล้ำไป
ออกมา กลมกล่อมอ่าถูกต้องกลมกล่อม กลมกล่อม กลมกล่อม
หลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะต้องไปดูความเรียบร้อยข้างบน
เพราะผมจะไม่มีเวลามาดูตรงนี้หรอก
ผมจะ ต้องแสดงอยู่ข้างบนไงต้องร้องข้างบนอ๋อ

ถ้าตอนนั้นไม่จับตกกระไดพลอยโจร

ไปดูข้างบนไปดูความ เรียบร้อยข้างบนครับเชิญครับ ได้ครับ

อันนี้เขามีการประกวดร้องเพลง อ๋อ

คุณอาจารย์เชษฐวุฒิวันนี้จะต้องมาคอมเมนต์

อ่าเอา งั้นด้วยนะครับอ่าได้ครับได้ครับ ได้ครับ อ่านะครับอาจารย์ครับ ครับเรียนเชิญอาจารย์ คอมเมนต์นิดนึง
ไป
ล็อกหนัก

เฮฟวีเมนต์จอร์น

มีใครที่อยู่กับพี่มานานสุดครับ คาดว่านานนานสุดและคาดว่าอีกไม่นานอาจจะไม่อยู่แล้วล่ะ ผม
ผมเดินไปหาเขาเลยดีกว่าครับ เอาเดี๋ยวไป

ผมดูจาก ประสบการณ์ในการจับกีตาร์ครับ
ยังไม่แก่เลย พี่ก็พี่ชื่อพี่ อะไรครับ พี่น้อยครับ

ถ้าปกติ ยังไม่เหนื่อย ครับยังไหวอยู่อ๋อมันดูเหมือน

นิสัยดีมากครับคบกันมาตั้งแต่ยังไม่เป็นหนูมิเตอร์ครับ นั่น
ตั้งแต่สมัยเล่นดนตรีที่กรุงเทพด้วยด้วยกัน
เคยคิดไหมว่าเขาจะเป็นหนูมิเตอร์วันนี้เขาบอกว่าเขาตกกระไดพลอยโจร ใช่
นี้แล้วเขา ก็ไม่ไม่ลืมผม ก็ยัง ไว้ใจผมคือเล่นคนละที่ครับ แต่ว่า เขาเออ ก็คือตอนนั้นเล่นอะไรด้วยกันเล่นอะไรด้วยกันนะ เล่นคนละวง

เลี้ยงนักดนตรี แล้วพอตอนเลิกนักดนตรีก็จะมารวมกันที่ร้านผม

อาศัยเขากิน คุณพูดไปเลยว่าอาศัย

สนุกครับ สนุกเพราะว่ามี เพื่อนเยอะ อ๋อ
แล้วเขา น้าหนูก็จะขึ้นมาแจมบนเวทีที่ผมเล่นอยู่เออ คือ
คือพี่ น้อยเล่นอยู่ร้านหนึ่งเขาจะเลิกดึกไงของผมเลิกก่อนเพื่อนๆนี่เลิกกันก่อนเลิกเร็ว ไปรวมตัว ร้านเขา แขกก็ชอบอ๋อ ก็ไปรวมตัว ต่อให้เลิกดึกกว่าแต่เราก็จะพยายามเลิกก่อนเพื่อจะไปกิน แต่รวม
กินข้าวถูกต้อง ไม่แล้ว เขาชอบนะไม่ใช่ไม่ ชอบ ไม่ใช่ชอบเพราะว่ามาแย่งอาหารหรือว่ากินรวมกันพอ ร้านเขาเป็นศูนย์ รวมครับ เป็นศูนย์รวม

น ลูกค้าชอบ เสียงดีครับ ลูกค้าที่ร้านผมชอบมากเออเออ นี่เขาเล่นเขาเล่นประจำนะลูกค้ายังถามหาเลยว่า นี่นักร้องมานักดนตรีมาแจมนะ เหรอ
เพลงเขาเยอะเยอะกว่าเพลงผมที่วงอะ

คุณ ยังเป็นคุณหนู สุดยอดเลยพี่เขาเป็นผู้บริหารแล้วนะ

นี่คนนี้ก็อยู่มาหลังพี่น้อยนิดนึง
คุณอาร์ตครับ อ๋ออาร์ตครับอาร์ตครับ Percussion ครับ สิบห้าปี ฮะสิบ ห้าปีขึ้น แล้วครับ ครับ นี่ครับทางนี้ คุณอาร์ตเล่น percussion Percussion อาร์ตอยู่กี่ปีเนี่ย สิบ ห้าเนี่ยไม่ น้อยอ่าก็นาน โอ้อยู่กับพี่หนูมา

หรือว่าเราตั้งใจอยู่ครับ อ่า จะมาตลอดอะไรขนาดนั้น อยู่พี่หนูแล้วเป็นยังไง เออทั้งสองอย่างครับ
โอเคครับ สบายใจดีฮะ ดีกว่าอยู่ที่บ้านฮะ สบายใจยังไงครับ นี่คือเราอยู่ที่ไหนคืออยู่ประจำเลย ครับผมอยู่
ก็เป็นทีมงานที่ ต้องไปกันตลอดอยู่ แล้วไปไหนตลอดอยู่แล้ว ทุกๆ คอนเสิร์ตครับ ต้องมีครับ ทีมครับผมไปไหนด้วยกันทุกๆคอนเสิร์ต ต้องมีเราพี่หนูเด่นอะไรบ้างครับ

ขอบคุณมากครับที่ผมต้องการขอบคุณมากสบายใจ เดี๋ยวให้พี่ sound check แล้วกันเดี๋ยวผมไปแอบดูอยู่ข้างล่าง โอเคได้ครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ปล่อยให้พี่หนู sound check เครื่อง

ในคืนนี้ ส่วนผมก็จะไปหาจองที่
อยกระทงที่จะลอยกับพี่หนูคืนนี้ก่อนนะครับ